บรรยากาศเริ่มต้นปีใหม่ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ควันหลงหลังจากที่เมื่อคืนนี้พอเที่ยงคืน หลังจากนั้นหลายคนเขาดาวน์เข้าสู่ปีใหม่จุดพลุใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่าจากรอยยิ้มจากความสุข
เกือบจะกลายเป็นเรื่องเศร้าและความทุกข์กำลังจะมาเยือนบ้านนี้เพราะอะไร

ฉันทีอะไรก็ตามที่ไม่ดี คุณคิงตอนแรกอะก็สวยดีนะ แต่พอตอนหลังอะคุณเด็กน้อยคนนั้นน่ะเห็นปะ อะใช่
โอ้ยเป็นไรไหมลูก วิ่งหนีกันอลละหมานเลยครับ
เนี่ยผู้ใหญ่ต้องอุ้มเด็กเข้ามาในบ้านอะ คือถ้าดูตามเวลาของวงจรปิดเนี่ย โอ้โฮ
สองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีสามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนะ
ก็คือเมื่อวานนี้เองนะครับ นี่คือวินาทีชีวิตนะครับ อุ้ย
คือมันเหมือนจะเป็นความสวยงามเป็นความสนุกสุดท้ายมันจบอย่างนี้
ตอนแรกสวยย้อนกลับไป ดูภาพตอนแรกหน่อยพลุที่ยิงขึ้นฟ้า สวยจริง
กลางคืนที่พลุยิงขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยอันนี้สวย มันสวยอะ
อันนี้แตกกลางฟ้าเนี่ยสวยเลยฮะมันสว่างสวัยและตัดภาพไปที่เมื่อกี้หน่อย
หลังจากนั้นไม่รู้ว่าอีท่าไหนผู้มันเริ่มมาแบบนี้
เศษผู้มากระจายแล้วมาโอ้โหล็อตใหญ่เลยครับ
ครอบครัวนี้กำลังเฉลิมฉลองเตรียมพร้อมจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วเด็ก
สองทุ่มกว่าเขายังไม่นอนนะคืนสิ้นปีเนี่ยเขาก็มารอดูนะฮะ ใช่
อยากจะดูพลุอยากจะเคาน์ดาวน์ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับแล้วพลุมันกระจายทุกทิศทุกทาง
โอ้โหหนีตายกันกระเจิงครับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กไปคนละทาง
ผู้ใหญ่บางคนต้องอุ้มเด็กเข้าบ้านก่อนด้วยดังนั้นเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ระมัดระวังกันหน่อยเผลอๆวันนี้เนี่ยบางคนบางครอบครัว
บางที่อาจจะยังมีจุดพลุเป็นควันหลง อาจจะยังมีอีกด้วยนะ ใช่ ใช่ค่ะ
อะงั้นเดี๋ยวขวัญต่อเนื่องกันเลยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอามาเตือนภัยกันก็แล้วกัน จุดพลุเข้าใจนะ ครับ
มันสร้างสีสันความสวยงามจุดกันเองอะเนอะ
เอออยากจะให้มันสวยแต่บางทีมันอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้เมื่อกี้เจอแล้ว

สั่นไก่

เข้าบ้าน เข้าบ้าน มันสิแตกแนวนั้น

หนูเจ็บ ยาย หนูเจ็บ ไฟไหม้เต้นไฟไหม้

ก่อนหน้ากับเหตุการณ์นี้คนละอันกันนะคุณผู้ชมค่ะคนละเหตุการณ์คุณผู้ชมเห็นไหม
ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอุ้มเด็กเข้าไปแล้วเหมือนไปจุดพลุพลุเขาตั้งอยู่ลานกลางแจ้งตรงนั้นปักอยู่กับพื้น
ปรากฏมันระเบิดแล้วมันก็พุ่งสะเก็ดของพลุมันพุ่งไปทุกทิศทุกทางสามร้อยหกสิบองศาเลย
แล้วมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครอบครัวนี้เขากำลังฉลองเตรียมที่จะเขาดาวน์กัน
ดูดิคะแล้วจังหวะที่พยายามเรียกให้วิ่งเข้าบ้านมีเสียงเด็กน้อยร้องไห้ออกมาแล้วบอก
หนูเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บเลยเดาว่าน้องอาจจะโดนสะเก็ดนะคะโอ้โหนี่แหละค่ะน่ากลัวจริงๆนะคะ
อะไปต่อกันที่อีกเหตุการณ์เลยก็แล้วกันให้คุณผู้ชมได้ระมัดระวัง
จุดพลุฉลองปีใหม่ได้แต่อาจจะทำชาวบ้านเดือดร้อนไปดูค่ะ
บ้าหรือเปล่า
รู้รู้จักรู้จักกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้คืนแป๊บนึงเดี๋ยวให้คืนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คืน เดี๋ยวให้คืนแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวให้คืนเดี๋ยวเดี๋ยวให้คืนแน่ เดี๋ยวให้คืนแน่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คืน มึงอะสองรอบแล้ว
เดี๋ยวผมให้คืน เนี่ยเราสนุกกันเราสนุกกันเลย
แต่ว่าเราไม่สนุกหน้าบ้านตัวเองเลย นี่แหละค่ะ คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือมันโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ที่เขาถืออยู่คือเจ้าของบ้านเขาถืออยู่
แล้วเป็นมือถือของกลุ่มเด็กวัยรุ่นหนึ่งในนั้นที่ทำการจุดพลุ
แล้วจุดสถานที่ที่เขาไปจุดพลุก็คือบ้านของคนพี่คนที่เป็นผู้เสียหายที่ถือคลิปอยู่นั่นแหละค่ะ
ถือมือถืออยู่แล้วบอกว่าขอยืมมือถือเพื่อมาอัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เอาโทรศัพท์เพราะน้องอะพอเด็กวัยรุ่นคุณนึกออกไหมจุดพลุเสร็จให้เพื่อนตั้งกล้องถ่ายเลย
ถ่ายเลยเสร็จจะเอาไปโพสต์ลงโซเชียลต่างนานาเจ้าของบ้านมาเห็นเฮ้ยทำไมมาจุดตรงนี้
ทำไมไม่ไปจุดหน้าบ้านตัวเองเออเนี่ยแหละค่ะก็เลยกลายเป็นว่า
เอามือถือจากน้องที่เขาถ่ายคลิปมาขอเอาอัดคลิปเอาไว้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
เพื่อจะเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็มีการสอนน้องบอกว่า
ทำไมเนี่ยเราสนุกกันแต่มันเดือดร้อนคนอื่นเจ้าของบ้านก็บอกว่าแบบนี้ไม่ได้
จริงเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านด้วยนะคะแต่ว่ามันก็เห็นภาพไม่ได้ชัดเท่าไหร่ว่า
นี่นี่ภาพนี้ อ่าเห็นช่วงขาของของน้องๆที่เขาจุดแล้วไง อ๋อจะเห็นช่วงขา
ผู้หญิงตะโกนเข้ามาอยู่ตลอดเวลาว่า

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกทำไมไม่ไปจุดหน้าบ้านตัวเอง
แล้วเหมือนกับเธอก็พูดว่าเดี๋ยวเธอจะไปแจ้งความด้วย

สนุกกันเองแต่ว่าคนอื่นเขาเดือดร้อน

ก็ขอให้ดูให้ดีระมัดระวังด้วยนะครับ